ท่านผู้ชมครับมีแม่ของผู้ชายคนหนึ่งเขามาร้องขอความเป็นธรรมทางคดีผ่านสื่อมวลชนนะฮะ

บอกว่าลูกชายเนี่ยถูกกาดของร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เป็นผับอะนะ
ชกเข้าไปทีนึงเนี่ยล้มลงไปแล้วเสียชีวิตเลย

ที่บุรีรำนะฮะนี่จังหวัดตรงนี้นะฮะ
คือความจริงลูกชายเนี่ยแม่บอกเดินไปยกมือไหว้จะขอโทษเขานะ

ถูกชกเข้ามาแล้วล้มลงไปเลยนี่จังหวะตรงนี้นี่

หงายหลังแล้วก็เสียชีวิตไปเลยนะครับทุกผู้ชมครับอาการหนักเลยนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายภัยทูลมาสโพนทองอายุสามสิบหกปีนะครับท่านผู้ชมครับ
แม่เนี่ยอายุหกสิบสองปีนะ หลังจากเกิดเหตุ
ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้ที่สพนกี่นะครับ
บอกว่าคนก่อเหตุคือนายชายน้อยนานาวันอายุสามสิบเก้าปี
เป็นกาดของผับร้านที่เกิดเหตุเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนสามสิบมิถุนายน
นายภัยทูล นะอาการสาหัสอยู่โรงพยาบาลได้สองวันก็เสียชีวิต
เนื่องจากเลือดคั่งในสมอง
วันที่สี่กรกฎาคมนายชายน้อยไปมอบตัวกับตำรวจ
บอกว่าเกิดการชกต่อยกับผู้ตาย
แต่ที่ทำไปเพราะป้องกันตัวบอกว่าถูกผู้ตาย
อยู่ในอาการมึนเมามาหาเรื่องกาดในร้านก่อน
ก็ไปบอกให้หยุดแต่เขาไม่พอใจท้าต่อย
แล้วมีการด่าบุปการีก็เลยชกไปไม่กี่หมัด
แล้วผู้ตายเดินไปล้มหัวฟาดพื้นประมาณอย่างนั้น

ก็เลยถูกแจ้งข้อหาไว้ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
นี่ฮะแต่ว่าตอนนั้นก็ได้ประกันตัวไปนะครับ
ขณะเดียวกันยังไม่มีการเยียวยากับครอบครัว
ทางครอบครัวก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านเพจสายไหมต้องรอดนะฮะ
วันนี้ครับเราลงพื้นที่ไปเจอกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
ที่ตำบลหนองกี่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรำ
นี่คุณแม่นะฮะของผู้ตายแม่ชื่อแม่บุญร่วมแม่ของนายภัยทูล
ก็ยังเสียใจแล้วฮะหลังจากการเสียชีวิตของลูกชาย
แม่บอกว่าเย็นสามสิบมิถุนายนเนี่ยลูกชายไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนที่ร้านอาหาร
ที่เป็นลักษณะเป็นผับไม่ไกลจากบ้านเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองสิบแปดนาที
เข้าสู่วันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วลูกชายกับกาดของร้านมีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
ลูกชายเนี่ยเมาแล้วถูกรุมนะแต่ถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดจริงแล้วเนี่ย
แม่บอกแม่รับไม่ได้เพราะความจริงพอมีปัญหาในร้านเนี่ยนี่ในร้านนะฮะ
แต่พอออกไปหน้าร้านเนี่ยลูกเดินไปหากาดคนนั้นเนี่ย
คือเพื่อจะไปยกมือไหว้ขอโทษยกมือไหว้แล้วด้วย
แต่ถูกต่อยสวนเข้ามาหมัดหนึ่งล้มหงายหลังศีรษะกระแทกพื้นอาการสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ก็เพราะถูกทำร้ายร่างกายนี่แหละ
ก็อยากฝากถึงให้เขา มา รับผิดชอบอะไร อะไรเนี่ย
ไม่เห็นเขามาอะไรเลยพี่น้องญาติพี่น้องอะไรก็ไม่มีเลย

แต่เจ้าของร้านมา แต่คนทำตายไม่มา คนมีเรื่องไม่มามีมี แต่
คือญาติพี่น้องของนายภัยทูลผู้ตายบอกว่าเขามีลูกชายสองคนนะฮะ
อยู่มสี่อายุสิบหกกับปห้าอายุสิบขวบ
แล้วใครจะช่วยเหลือเยียวยายังไงได้บ้าง
หลังจาก เสียชีวิตเนี่ยทางเจ้าของร้านที่เกิดเหตุมามอบเงินช่วยเหลืองานศพหนึ่งหมื่น
แต่ทางฝั่งผู้ก่อเหตุยังไม่มารับผิดชอบเยียวยาอะไรเลย
ก็เลยมาขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ส่วนตำรวจบอกว่าก็แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ก่อเหตุไปแล้วนะ
มีสองคนก็ส่งฟ้องศาลเรียบร้อยแล้ว